ยัง ไม่ได้วิปราช
อากาศร้อนจนทำให้คุณมีสติฟั่นเฟือนไปแล้วเหรอ?

เอ้าก็สนุกสนานอย่างนี้แบบว่าเต้นให้มันคึกคักคึกคัก

ช่วงนี้เป็นช่วงของการลูบปากเลยทีเดียว

เห็นแล้วต้องน้ำลายไหลอย่างแน่นอน
เถียงกันมาตั้งแต่ช่วงต้นเบรกแล้วนะครับว่า

ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยวดี
เส้นหรือข้าวข้าวหรือเส้นเส้นหรือข้าว

เดี๋ยวพาไปอิ่มอร่อยกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบังคล้านะครับ
ขายมานานถึงสามสิบแปดปีที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า

แต่ว่าคนเท่าคนแก่ที่นั่นคนจีนที่นั่นเขาจะพาไปทาน
นี่ไงเจ๊น้อยเตี๋ยวเปียก อ๋อก็บอกว่ากินเตี๋ยวเปียก โอ้ยแบบมันเปิดแต่ไป อ้าวแล้วจะกินอะไรอะ ก็ไปวันหลัง
กินก๋วยเตี๋ยวปีบ ก็ปิดแล้วมันจะกินอะไรได้วันหลัง มันคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แหละ

นี่ร้านเจ๊น้อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล
สูตรดั้งเดิมของคุณลักษณะทรงธรรมวัฒน์นะครับ
หรือว่าลูกค้าประจำส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเจ๊น้อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดบังคลาครับ
ร้านนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านเขาเปิดเผยว่า
ตนเองและสามีชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันมาก
ก็เลยตลอดชิมทั่วเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไหนเคยไปทานมาหมดแล้ว

จากนั้นก็ลองมานำปรับปรุงเป็นสูตรของทางร้าน

ก็เลยคิดว่านั่นมันขาดไอ้นี่ไอ้นี่มันขาดไอ้นั่น

โอ้โหถูกอกถูกใจลูกค้าก็ชอบมากเลยนะครับ
แล้วก็มารับประทานที่นี่กันไม่ขาดสายเลยทีเดียว

เน้นไปที่ความสดสะอาดและใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนครับ
ตั้งแต่การเลือกซื้อวัตถุดิบการลงมือทำเอง
ซึ่งทางร้านนะครับเลือกใช้เป็ดที่มีคุณภาพ
น้ำหนักสักประมาณสามกิโลกรัมต่อหนึ่งตัว
จะไม่ให้มากไปกว่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันจะแบบว่าเหนียวเกินไป
มันต้องเป็นเป็ดหนุ่มสาวเท่านั้นแบบวัยทีนขบเพาะ
เนื้อมันก็จะแน่นไงแล้วก็นุ่มด้วยรสชาติอร่อยนะครับ
แล้วก็เคล็ดลับของความอร่อยอยู่ที่เครื่องพะโล้และการปรุงน้ำซุปให้หอมกลมกล่อมนั่นเอง

สุดยอดอยากจะขอเส้นเล็กน้ำเป็ดสักชาม
ร้านนี้มีเมนูเส้นเนี่ยนะครับมีให้เลือก
ครบเลยนะครับทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับ
แล้วก็มีทั้งแบบแห้งแบบน้ำอันนี้มีอยู่แล้วและที่สำคัญขาย
กันมานานมากกว่า สามสิบ ปี ราคานะครับชามหนึ่งก็ สี่สิบ บาท แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งแบบชามพิเศษเลย ห้าสิบ บาท จัมโบ้ขึ้นมาหน่อย ประมาณนั้นแหละครับน่องเป็ดก็ได้ปีกก็ได้ หรือจะเป็นเนื้อเป็ดที่ฉีกมาก็ได้ ค่ะ คือ อ๋อก็คือใส่เนื้อเป็ดเยอะ ๆ ไปเลย จะเป็น
น้องใบตองชอบมากไส้เป็ด โอ้นี่แล้วถ้าเป็นแบบรวมๆมานะครับ ถูกต้อง
ก็สั่งมาได้เลยชามละเจ็ดสิบบาทเอาเป็ดพะโล้รวมมา เขาจะสับมาให้คุณผู้ชมเลยนะครับ
จานหนึ่งเจ็ดสิบบาทใครอยากไปลองลิ้มชิมรสตำนานความอร่อยไปกันได้นะครับ
ที่ร้านเจ๊น้อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโลสูตรดั้งเดิมอยู่บนถนนอ่า
วันยิ่งตลาดบางคล้าเยื้องคิวรถบางคล้าซอยธนาคารออมสินสาขาบางคล้า
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้าขายทุกวันแหละตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ไปไม่ถูกขึ้นหมายเลขให้เลยโทรไปสอบถามกันนะครับ
ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด สอง จ้า อืม จ้ามีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเลยบอ กว่าเอาเจ๊น้อยเอาเส้นหมี่ชามนึงเก็บตังค์ที่คุณชนะ งั้นเอาสองเลยค่ะ อืม เอาเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหเงินเดือนผมเนี่ยนะครับที่ใช้ไม่พอนี่ไม่ไ ม่ใช่เพราะ อะไรหรอก เออพวกคุณนี่แหละให้ผมมาออกให้ก่อนออกให้ก่อนไม่เคยใช้คืนเลย อะไรฮะเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ เอาเ ดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอะ คุณคุณชนะ คุณอ่านก๋วยเตี๋ยวไก่น่ากินจัง ร้านก๋วยเตี๋ยว
ทานมากๆเลยราคาไม่แพง ก๋วยเตี๋ยว เป็ดอยู่ที่ บางคล้า ฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็มีหลายๆคนชวนเราว่าโอ๊ยร้อนๆแบบนี้อ้าว ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่พระประแดงกันหน่อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะย้ำก๋วยเตี๋ยว เป็ด เออ ครับผม อืม

โอ้เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปยังเล่นอยู่ไหมล่ะสักทุ่มสองทุ่มยังเล่นอยู่นะ
เล่นอยู่เล่นอยู่ ไปเถอะอยากไปเมื่อไหร่ก็ไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหนตอนนี้เดี๋ยวจะ พาไปอาบน้ำก่อน ครับอ่า

เป็นพิธีกรรมเป็นประเพณีความเชื่อสำหรับการอาบน้ำเจ็ดบ่อ
ทำไมต้องอาบเจ็ดบ่อแล้วทำไมต้องอาบน้ำ
คือไม่เข้าใจร้อนมากเหรอบางคนมีคำถาม
ก็ต้องอาบสิร้อนก็ต้องอาบแต่อาบถึงเจ็ดบ่อ มันไม่ใช่ไง
มันเป็นความเชื่อเรื่องของการอาบน้ำเจ็ดบ่อ
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายาย
เป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
นายนัทพลเครือคำอ้ายกำนันตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์จังหวัดสุโขทัย
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่ารุ่มน้ำแม่หมอกเนี่ยนะคะรุ่มน้ำแม่มอก
เป็นรุ่มน้ำที่อยู่คู่กับชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมมานานแล้ว
ต่อมาก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของตำบล
โดยชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา
แคร่มาตั้งไว้บริเวณกลางแม่น้ำ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนที่กลับมาจากต่างจังหวัด
มาพักผ่อนกันในช่วงเทศกาลสงกรานนั่นเองนะ
นอกจากนี้ก็มีการจัดให้มีประเพณีแบบโบราณ
อย่างเช่นการอาบน้ำเจ็ดบ่อที่บอกไป
ถือว่าเป็นประเพณีโบราณของชาวล้านนาเขาเลยนะ
ที่นิยมทำกันในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้
โดยจะให้ผู้สูงอายุในหมู่บ้านค่ะ
แล้วก็หาให้ผู้สูงอายุที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเคารพนับถือกัน
มาเป็นเจ้าพิธีในการอาบน้ำเจ็ดบ่อที่บริเวณหาดทรายของลุ่มน้ำแม่มอก
เพราะว่าเชื่อกันว่าที่นี่เป็นแหล่งน้ำสำคัญของอำเภอทุ่งเสลี่ยม
ที่ใช้อุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีเลยลุ่มน้ำตรงนี้จะไม่เคยแห้งเลยนะคุณผู้ชม
มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีแล้วก็หลังจากที่อาบน้ำเจ็ดบ่อแล้ว
ผู้เท่าผู้แก่ก็จะนำสายสินมาผูกข้อมือให้กับเด็ก
ให้กับคนในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ประพรมน้ำมนต
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
นี่ไงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
จริงแล้วนะก็แต่ละท้องที่อย่างที่บอกแล้วก็มีประเพณีแตกต่างกันออกไป

แต่อันนี้ผู้ใหญ่เขาจะเอาน้ำมาปะพรมให้กับเด็กในหมู่บ้านในชุมชนนะคะ
ก็เป็นการสืบทอดประเพณีโบราณนั่นเอง
เห็นแบบนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานนี่แหละนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของอาหารการกินเนี่ยยังไม่หมดนะ
เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เราเอาใจสายที่ชอบทานเส้นถูก

ทานข้าวเดี๋ยวพาไปเลยที่นี่
จังหวัดนนทบุรี

พอแล้วเดี๋ยวก็เต้นยาวทั้งรายการพอดี

ตลอดกินกันที่นนทบุรี
ร้านนี้ฟังชื่อแล้วโอ้โห

ชื่อร้านธรรมชาติโอชา

น่าสนใจไหมไปติดตามเลยครับในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แวบแวบ จ๊ะเอ๋ คุณผู้ชมครับ

มาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
ขับไปขับมาก็มาเจอกับบรรยากาศธรรมชาติ

ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกไม่ได้เลยทีเดียว
และที่สำคัญวันนี้ความอร่อยของผม

ไปกันเลยดีกว่าในช่วงของตลอดกิน

ร้านธรรมชาติโอชาโอ้โหดูสิ
เขียวกระจีความเป็นธรรมชาตินี่

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามลิ้มลองความอร่อยกันเลยครับ

ได้เวลาที่จะมาอิ่มน้ำสำราญกันแล้ว

พี่กิ่งนะครับเจ้าของร้านธรรมชาติโอชา

ธรรมชาติโอชาในนิยามของพี่กิ่งมันคืออะไรฮะ

กิ่งไม่ได้เมนที่อาหารอย่างเดียว แต่
คือเป็นเรื่องของสายตาเรื่องของจิตใจ

ธรรมชาติเนี่ยก็ปรุงแต่งจิตใจให้สบายใจครับ
มันก็เป็นเรื่องของความโอชาทางด้านจิตใจ
พอมันเป็นอาหารก็คือเรื่องของรสชาติอาหารเพิ่มเข้ามาอีก
มันก็เป็นเรื่องของของวัตถุดิบที่จะต้องมีความสด
แล้วก็ต้องไม่มีฟอร์มาลีน

แล้วที่สำคัญร้านของเราเนี่ยบรรยากาศสวยอย่างนี้

มันไม่ได้แค่อร่อยที่ลิ้นไม่ได้อร่อยที่ปากเดียว

ของพี่กิ่งนี่มันช่างล้ำลึกจริงเลยนะ
ได้เวลาสำคัญแล้วคุณผู้ชมครับมาชิมกันดีกว่า
อย่างแรกที่จะชิมเห็นบอกว่านี่คือซิกเนเจอร์ของร้าน
จริงๆเมนูนี้กิ่งทานมาตั้งแต่เด็ก
คือเราไม่ใส่น้ำมัน เราจี่ให้ตัวน้ำมันของเขาเนี่ยออกไปครับ

น้ำจิ้มเห็นบอกว่าไม่ธรรมดามีความพิเศษอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่
จริงๆครับคือจริงๆเราจะทราบว่าสับปะรดเนี่ย
เป็นตัวที่ช่วยชะล้างไขมัน ช่วยย่อยนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำสับปะรด
อยู่ในน้ำจิ้ม อ๋อมีน้ำสับปะรดด้วย

พอมีน้ำจิ้มแบบนี้เข้ามาเนี่ยมันเปรี้ยวหวานพอดี
มันมีความเปรี้ยวปลาร่ำของสับปะรดอยู่อะ

กุ้งแล้วมาโอบกรอบด้วยนี่ก็คือกุ้งทอดกรอบ

ค่ะคือทานคู่คู่กับหมี่กรอบนี้เลย

ทีนี้แหละรสชาติกลมกล่อมแน่นอน

เมี่ยงปลากระพงที่แบบว่าไม่เคยทานที่ไหนเลยนะ
เมี่ยงที่ต้องเอามาทอดกรอบแบบนี้
เดี๋ยวลองดูสักคำนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
เอาละได้แล้วหนึ่งคำ
มาแล้ว อืมมันอร่อยตรงที่มันมีเนื้อปลาที่กรอบแล้วก็กรอบนอกนุ่มในสุดยอดเลยครับเมนูนี้แนะนำต้องสั่งต้องทานนะครับเมนูที่ลูกค้าเนี่ยนะครับค่ะ
มาสั่งเยอะมากเลยทีเดียวถ้ามาที่นี่นะครับ กุ้งแม่น้ำผัดผงกะหรี่โอ้โหแต่ว่าจริงๆที่ร้านอื่นเขาก็มีแต่ของเราเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะพี่กิ่ง ฮะ ค่ะ เอ่ออันนี้จะอร่อยอยู่ตรงความหอ

ครับ คือเป็นน้ำมันของน้ำพริกเผา ซึ่งน้ำพริกเผาตัวนี้เราจะทำสดใหม่ตลอด ครั
เพราะเราจะต้องใช้น้ำมันตัวนี้ในการที่จะราดให้ตัวกุ้ง เขาฉ่ำอะค่ะ อืม
นี่ยกขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหดูสิครับ
ผัดจนแบบผงกะหรี่ซึมเข้าไปในตัวกุ้งเลยนะ
เด้งอยู่ในปากเนื้อกุ้งนี่สุดยอดเลยหวานมันพอดี
เหมาะกับข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งช้อนแล้วก็โอ้โห สุดยอดเลยครับ
อธิบายดีกว่าว่าร้านของเรานั้นมีจุดสังเกตสถานที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเอ่ย
สามารถเข้าดูได้ในเพจของร้านนะคะ ชื่อเพจธรรมชาติโอชา ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ เก้าสี่หก หนึ่งเก้าหกเก้า ค่ะ
ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณกิ่งมากเลยนะครับ
ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินในรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์ของเรามาชิมถึงที่
ขอบคุณครับพี่กิ่งครับ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนนั้น
ติดตามให้ได้นะครับจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
แล้วไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ

คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าคุณชนะอย่าทานเยอะนะคะ

บางคนก็บอกว่ารถก็สวยร้านอาหารอาหารก็น่าทานเห็นไหม
แต่คุณผู้ชมเขาบอกมาบอกว่าให้ทานเผื่อด้วย

ยังมีเมนูเส้นกับเมนูข้าวอีกมากมาย

ครู่เดียวเพราะว่าช่วงหน้ามีของเย็นมาดับร้อนแน่นอน
เป็นเมนูที่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
เมนูไอศครีมโบราณ
เป็นร้านโบราณแบบโบราณขนาดแท้เลยนะคะ
อยู่ที่ไหนอร่อยเด็ดขนาดไหน
เดี๋ยวตามไปกินกันในช่วงหน้าไปดับร้อนกันจ้า